มีความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรณีของพ่อของผู้เสียชีวิต

ตำรวจก็ไปที่บ้านเพื่อไปสอบปากคำพ่อของผู้เสียชีวิต
แล้วก็อาจจะเตรียมออกหมายจับในฐานให้การเท็จด้วยนะฮะ
หลังจากพ่อของผู้เสียชีวิตเคยบอกว่าผู้กำกับโจ้เป็นคนดี
นั่งร้องไห้ข้างเสียใจตอนที่ลูกเสียชีวิต
แล้วก็ทีมนี้เป็นทีมช่วยเหลือชีวิตของลูกชาย

แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือการรีดไถเงิน
ลูกตายด้วยเหมือนกับโรคประจำตัวตอนนั้น
สุขภาพที่พ่อให้ข้อมูลแบบนี้
แต่นี่มันเป็นข้อกังขาในทางคดีด้วยและข้อกังขาของสังคมด้วย
ทำไมเห็นคลิปออกมาแล้วทำไมถึงตอบเป็นแบบนั้นนะครับ
คือเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนเดินทางไปที่บ้านพักของเรืออากาศตรี
จักริจธนพัฒน์พ่อของผู้เสียชีวิตที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละครับ
ก็จะไปสอบนะสอบประเด็นเรื่องของเงินห้าล้านบาทที่มีการกล่าวอ้าง
ว่าภูมิกับโจ้ได้มีการจ่ายให้ครอบครัว เพื่อเป็นสินบนในการปิดคดี
นอกจากนี้ยังเป็นการตรวจสอบเส้นทางการเงินและหาพยานหลักฐานบางอย่างในคดีนี้ด้วยนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนมีหลักฐานครับพร้อมจะแจ้งข้อหาพ่อของผู้เสียชีวิต
ในข้อหาในการให้การอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่แต่อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานบางอย่างเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าจำกันได้นะคุณก่อนหน้านี้พ่อผู้เสียชีวิตเคยให้สัมภาษณ์
บอกว่าภูมิกับโจ้นี่แหละเป็นคนมานั่งร้องไห้ข้างเขาเสียใจนะ
เขาเสียใจที่ลูกชายเสียชีวิตและทีนี้ผู้เป็นพ่อบอกว่าไม่ติดใจเอาความชุดจับกลุ่ม
เพราะจริงแล้วลูกชายมีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับ
พ่อยืนยันว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะเรื่องของสุขภาพ
ภูมิกับโจ้ยังช่วยพาลูกชายของพ่อไปส่งโรงพยาบาลอยู่เลย

ตัวพ่อยืนยันคราวก่อนว่าตำรวจไม่ผิด
ใช่ อันนี้คือเรื่องพ่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้านะ
ว่ามันจะมีกรณีของการแจ้งข้อหาอันเป็นเท็จแล้วเจ้าหน้าที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไร

อันนี้ที่นักข่าวของเราไปคุยกับสับปะเหลอวัด

ประเด็นแยกออกไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะคือถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังเนี่ย

เพราะว่าสับปะเหลอวัดที่เป็นคนเผาศพ

ครอบครัวน่ะมาบอกกับทางสับปะเรอ
ว่าศพของผู้ตายน่ะติดโควิด
แต่ปกติศพโควิดต้องรีบเผาถูกไหมคะ

นี่กลายเป็นว่าตั้งศพเอาไว้ สองถึงสาม วันแล้วถึงจะเผา
นี่เรื่องนี้ค่ะคนที่อยู่หน้าจอตอนนี้
คือสับปะเหลอวัดหัวเขาที่อำเภอตาคลีนครสวรรค์
คือนายมงคลนินทินเล่าให้กับนักข่าวฟังนะ
ว่าตอนนั้นเนี่ย ญาติของนายมาวินติดต่อทางสับปะเหลอมงคลมา
บอกว่าให้ช่วยทำพิธีศพให้หน่อยก็ช่วยตั้งแต่มัตราสัง
ไปจนถึงเผาแต่อย่างหนึ่งที่สับปะเหลอมงคลคาใจ
เพราะว่าตอนแรกที่รับศพมาเนี่ยนะทางญาติแจ้งมา
บอกว่าเนี่ยผู้ตายติดโควิดแต่เอ๊ะทำไมเก็บศพเอาไว้สามวันสี่คืน
ล่ะ แล้วสี่วันสามคืนล่ะแล้วสภาพศพเนี่ย
ยังมีการผ่าพิสูจน์ที่ช่วงอกแล้วก็ที่หัวด้านหลังด้วย
มันผิดกับศพโควิดนะเพราะว่าปกติน่ะ
ถ้าเกิดว่าศพโควิดตายต้องเผาทันทีใช่หรือเปล่า

แต่ถามว่าสับปะเหลอมงคลได้ถามไหมได้ถามเจ้าภาพไหม
เปล่าเลยสับปะเหลอก็ทำหน้าที่
คือทำพิธีตามที่ได้รับมอบหมาย
ยืนยันด้วยนะคะว่าวันที่เผาน่ะ
มีทหารมีชาวบ้านแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีผู้กำกับโจ้มาร่วมงาน
เพราะว่าข่าวตอนแรกออกมาคุณจำได้ไหม
ผู้กำกับโจ้ยังไปร่วมงานศพอยู่เลย
แล้วสับปะเหลอมงคลก็บอกนะบอกว่าก่อนหน้านี้
ครอบครัวของนายมาวินผู้ตายก็มาทำบุญที่วัดบ่อย
แล้วนักข่าวก็เลยถามไงบอกว่า
พ่อแม่ของนายมาวินเขาแยกทางกันหรือเปล่า
ซึ่งทางสับปะเหลอมงคลเองก็ยืนยันนะ
ว่าแยกทางกันจริงแยกทางกันมาหลายปีแล้ว
อันนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่สับปะเหลอให้ข้อมูล
เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยนะคะ
แม่เขาก็ไม่มา มาครับผมแม่มาพ่อมาแล้วก็แฟนก็มาแล้วญาติพี่น้องพวกเพื่อนมาเยอะเลยนะครับเยอะเลย เกือบเกือบร้อยคน ขอโทษครับพี่ตอนเราเห็นสภาพศพ
เหมือนปกติทั่วไปที่พี่ทำงานไว้

แต่ว่าตอนตอนที่ว่าเขาแจ้งเราเนี่ย
แฟนเขาแฟนเขามาถึงน้องมาวินนะครับบอกว่า
แล้วเขาก็จอดรถจอดรถลงข้างทาง

มีข้อสงสัยข้อพิรุธหลายอย่างนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะคะทางพันตำรวจโทวินัย
มหาวงศนันรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ตาคลีเนี่ย
ก็มีการนำชุดพิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปหาหลักฐานในบ้านของพ่อแม่ของผู้ตาย

แล้วนักข่าวก็เลยถามบอกว่าพ่อน่ะอยู่บ้านหลังนี้จริงหรือเปล่า

รองผู้กำกับนิ่งไปครู่นึงนะ นิ่งไปนิดนึง
แล้วหลังจากนั้นรองผู้กำกับก็ขอตัวเดินทางกลับ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้
ทางพ่อเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาหลายปี
แล้วก็อาจจะพักอยู่ในค่ายทหารต้นสังกัดเก่า
ทำให้ทุกครั้งเวลาที่มีการสอบสวน
ผู้เป็นพ่อก็จะไม่ถูกสอบเหมือนกับแม่แล้วก็แฟน
ส่วนประเด็นที่บอกว่ามีการจ่ายเงินไหม
จ่ายเงินก้อนโตให้ห้าล้านเนี่ยเรื่องนี้ค่ะ
มีข้อมูลเชิงลึกมาบอกว่ามีการเจรจาผ่านผู้ใหญ่
มีสีทั้งสองสีแล้วก็ก่อนหน้านี้สองวันนะนะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเคยถูกรถต้องสงสัย
ทีนี้พอผู้สื่อข่าวรู้ตัวปั๊บเนี่ยก็ขับรถตามนะ
อันนี้มันต้องไปตามต่อด้วยเหมือนกันนะคะ